เรื่องของความเข้าใจผิดแต่เข้าใจผิดยังไงถึงขั้นกับเอาปืนไปยิงถล่มบ้าน
คือวัยรุ่นนะคุณผู้ชมเขาไปทำสัญญาณมือไปขอแตรสามชาติจากรถบรรทุก
แต่คนขับรถบรรทุกเข้าใจผิดว่าวัยรุ่นตะโกนด่า
สุดท้ายขับรถไปพร้อมกับปืนแล้วเอาไปยิงใส่หน้าบ้านเขา
วงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้พร้อมกับเสียงปืนแบบนี้ครับ
ภาพอาจจะไม่ได้เห็นชัดตอนที่เขาขับรถมานะแต่ได้ยินเสียงนะครับ
ขับมาก่อนแป้นแล้วก็มีเสียงตะโกนมึงด่าอะไรกู
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นปั้งเลย
นี่ฮะตอนเที่ยงคืนห้าสิบสี่นาทีคุณผู้ชม
เป็นวงจรปิดที่เกิดขึ้นนะฮะก็เลยมีภาพนี้เกิดขึ้น
ซึ่งผู้สื่อข่าวเองก็ลงพื้นที่ไปนะครับ
พบว่าไม่เพียงแค่รถยนต์คันนี้ที่มีรอยของรูกระสุน
แต่ว่ากระสุนยังเข้าไปในบ้านบริเวณของประชาชนเสียหายด้วยนะครับ
มีร่องรอยรูกระสุนหัวกระสุนกระเด็นตกอยู่ในบ้าน
นี่ฮะเขาก็ชี้ให้ดูเตียงนอนนะครับ
แต่ว่าโชคดีเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
ทีนี้ตำรวจภูทรอูทองเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้
ก็เป็นคนขับรถบรรทุกเอาปืนมายิงใส่บ้าน
บ้านหลังนี้อยู่ที่หมู่บ้านสะดาวเดือดนะฮะตะบนอูทองนะฮะที่สุพรรณบุรี
ที่เกิดเหตุไปพบนายอภิเชษซ้อนพุษาครับ
เขาก็ตกออกตกใจแหละครับคนในบ้านบอกว่าตอนนั้นน่ะ
ตัวเขาเนี่ยพร้อมกับเพื่อนกลุ่มวัยรุ่นสิบกว่าคน
กลับมาจากงานเลี้ยงในหมู่บ้านก็มาจอดรถกันไม่นานสักพักหนึ่งครับ
คนขับรถบรรทุกขับมาแป้นสองทีแล้วก็ตะโกนถามมึงด่าอะไรกู
แล้วก็เอาปืนยิงเลยยิงมาเป็นชุดสุดท้าย
วัยรุ่นทั้งหมดก็ต้องวิ่งหนีตายกันไปนะฮะ
ก็มีหัวกระสุนตกอยู่ที่บริเวณกระจกด้านหน้ารถเหมือนกัน
แล้วก็ห่างไปสองร้อยเมตรไปเจอปอกกระสุนขนาดเก้ามมตกอยู่
แต่ว่าโชคดีไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะฮะ
ไปฟังเสียงคุณอภิเชษนะครับ
รถจอดอยู่เนี้ยใช่ไหม แล้วคนยิงมาเอารถอะไร ครับรถจอดนี้ครับ
แต่รู้ว่าเป็นปืนเลยยิงขนาดนั้น อืมแล้วตอนนั้น

นี่ครับคุณผู้ชมชาวบ้านเขาก็เล่าแบบนี้ว่าก่อนเกิดเหตุ
มีวัยรุ่นเขานั่งจับกลุ่มกันตั้งวงกันอยู่สิบกว่าคน
สักพักรถบรรทุกพ่วงขับมาครับ
วัยรุ่นเขากลับมาจากงานเลี้ยงใช่ไหมเขาก็มานั่งตรงนี้
แต่อย่างที่ผมบอกไปว่าวัยรุ่นเขาไปเหมือนไปขอส่งสัญญาณมือฮะขอ
ขอจังหวะแตรสามช่าหน่อย
ไม่รู้ไปส่งเสียงยังไงแต่คนขับรถบรรทุกเข้าใจผิดว่าไปตะโกนด่าเขา
ไม่รู้ว่าส่งเสียงยังไงเหมือนกันนะฮะสุดท้ายเนี่ยก็ขับรถย้อนกลับมา
แต่ว่าเป็นเอารถกระบะมาก่อนเป็นกระบะสี่ประตูวนไปวนมาจากนั้นขับออกไป
แล้วสักพักหนึ่งจอดให้คนที่นั่งอยู่ข้างหลังเปิดประตูมาเอาปืนกระหน่ำยิงหมดแม็กซ์แล้วก็ขับรถหนีไป
เมืองต้นตำรวจกำลังติดตามอยู่แต่น่าจะเกิดจากความเข้าใจผิดในการขอเสียงแตรแหละ
เข้าใจว่าเป็นการตะโกนด่าก็เลยย้อนกลับมายิงแบบนี้